ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อย
ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไร

เด็กหนุ่มวัยสิบหกปีเมื่อวานนี้ไปเจอศพช่วงสาย
ถูกทิ้งอยู่ที่ป่าข้างทางขึ้นดอยในพื้นที่จังหวัดลำปาง
ลักษณะเหมือนกับถูกทุบ
แล้ว เพื่อนสนิทของน้องเบนนะเป็นเด็กหญิงรุ่นราวคราวเดียวกัน
น้องเบนอายุสิบหกน้องปิงปองอายุสิบห้าที่ออกไปกับน้องเบนเมื่อเย็นวันเสาร์เนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอนะฮะ เอาเผื่อน้องปิงปองดูอยู่นะเดี๋ยวจะมีรูปเผื่อใครพบเห็น

เพราะฉะนั้นตอนนี้เท่ากับว่าต้องแกะปริศนาคือเบนเป็นอะไรตาย แล้วทำไมถูกทิ้งศพอยู่แบบนี้ ใช่
นั่นน่ะสิ แล้วปิงปองหายไปไหน สืบนี่อันนี้คือน้องปิงปองนะฮะเผื่อใครพบเห็นนะครับ เออ
น้องปิงปองญาติญาติเองก็ตามหาอยู่นะคุณตาก็เป็นห่วงมากนะฮะ
หายไปเลยอะตั้งแต่เจอศพเบนสายสายเมื่อวานนี้อะ คือทุกคนก็กังวลไงคะว่ากลัวว่าปิงปองจะเป็นอันตรายไปด้วยหรือเปล่า
โอ้โหแต่ถ้าถ้าจะถามว่าหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยคือหายไปตั้งแต่เย็นวันเสาร์นะเย็นเย็นค่ำวันเสาร์ที่ไปกับน้องเบนไปด้วยกันสองคนอะ
แล้วเบนมาถูกพบเป็นศพเมื่อวานนี้ตอนสาย ตอนนี้ปิงปองยังตามหาตัวไม่เจอ ค่ะ ญาติใจไม่ดีเลยอะค่ะ
นี่น้องปิงปองนะครับคนที่ไปเจอศพน้องเบนเนี่ยคือคนเก็บของเก่านะฮะเขาไปเจอศพ วัยรุ่นชายคนหนึ่งนะอยู่ที่แถวแถวป่าข้างทางขึ้นดอยห้องทำฝ้าย
ในพื้นที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางช่วงสายเมื่อวานนี้นะครับ เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก็พบว่าคือเบนเนี่ยอายุ สิบหก สิบเจ็ด ปีเนี่ยนะฮะเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับ
ก็เป็นคนในพื้นที่นั่นแหละนะ สันนิษฐานเบื้องต้นเนี่ยมันมีร่องรอยดูจากสภาพศพคือลักษณะการถูกตีด้วยของแข็งนะครับ
จนกระดูกกรามแตก น่าจะถูกทำร้ายจากที่อื่นเสียชีวิตแล้วเอาศพมาทิ้งตรงนี้
เจ้าหน้าที่ไม่ได้มองเรื่องอุบัติเหตุเลยนะฮะนี่นะครับเจ้าหน้าที่คาดว่าต้องถูกทำร้ายแล้วเอาศพมาทิ้งอำพรางตรงนี้แน่
แม่ของน้องเบนบอกว่าลูกชายออกจากบ้านตั้งแต่เย็นวันเสาร์ขี่จักรยานยนต์ไปจอดไว้ที่บ้าน ของญาติคนหนึ่งเป็นเยาวชนหญิงวัยสิบห้าปีชื่อปิงปอง
นี่ตอนที่แม่มาเจอศพลูกชายนะครับปิงปองเป็นเพื่อนรุ่นน้องที่สนิทกับเบนนะซึ่งจนถึงขณะนี้เนี่ยแม่ของเบนบอกว่าแม่ก็ยังติดต่อปิงปองไม่ได้
ตอนนี้ทางครอบครัวฝั่งผู้ตายอยากเจอปิงปองมาก
เพราะเชื่อว่าปิงปองคือคนที่จะรู้ว่า

แต่ปัญหาก็คือณขณะนี้ญาติของปิงปองบอก
ก็ยังหาปิงปองไม่เจอเหมือนกัน

ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไป
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะไล่ไปตั้งแต่วันเสาร์เลยนะฮะ
นาฬิกาสามสิบหกนาทีวันเสาร์ที่หกพฤษภาคม
นี่ที่ขี่จักรยานยนต์ไปเนี่ยเบนขี่จักรยานยนต์ของแม่นะฮะ
ตอนนี้คือกลับมาจากบ้านของปิงปองเพื่อมาอาบน้ำก่อน
แล้วมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งสิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
จะเห็นว่าเบนเนี่ยขี่จักรยานยนต์อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
นะนั่นแสดงว่าในช่วงนี้เบนยังมีชีวิตอยู่
เฟซบุ๊กของเบนนะครับพบว่าเมื่อสามวันก่อนจะเจอศพเนี่ยนะฮะ
เบนเคยโพสต์ ลักษณะต่อว่าด่าทอ คนคนหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
นี่ประกาศประกาศนี่เห็นไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดต่างนี่นะครับ
วันนี้ครอบครัวไปรับศพของน้องเบนนะฮะมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ท่ามกลางความโศกเศร้าคุณป้าบอกว่ายังทำใจไม่ได้
อยากให้ตำรวจเร่งจับตัวคนร้ายที่ทำร้ายเบนจนเสียชีวิตมาดำเนินคดีให้ได้
แล้วตอนนี้ทางญาติญาติก็ยังไม่เจอปิงปองด้วย
ปิงปองหรืออาจจะเป็นบรรดาเพื่อนของหลานชายเนี่ยน่าจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อยากให้ออกมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่กัน

ก็ ยังทำใจไม่ได้
นอกจากการไขปมปริศนาการตายของเบนเนี่ยนะฮะ
สิ่งที่ต้องตามต่อในขณะนี้คือปิงปองเนี่ย

หรือใครพาไปแบบไหนยังไงเนี่ยนะฮะ

วันนี้ไปที่บ้านของน้องปิงปองนะครับ
ที่บ้านของน้องปิงปองเนี่ยยังมีจักรยานยนต์ของเบนเนี่ยจอดทิ้งอยู่นะครับ
แล้วนี่คือตาของน้องปิงปอง
คุณตาบอกว่าปกติแล้วเบนจะมานั่งเล่นที่บ้านเป็นประจำนะ
ซึ่งเบนกับปิงปองเนี่ยเขาก็รักใคร่นับถือกันอย่างพี่น้องนี่แหละ
นี่จักรยานยนต์ของเบนยังจอดทิ้งอยู่ที่นี่เลยตาบอก
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเบนกับปิงปองเนี่ยไปรับเพื่อนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงชื่อมนต์
มาจากอำเภอเมืองจังหวัดลำปางตัวอำเภอเมืองมาที่บ้านของปิงปองเนี่ย
ตาบอกตาจำได้นี่สี่โมงกว่า วันเสาร์นี่เห็นไหม
เบนกับปิงปองไปรับมนมาที่บ้านตา ทั้งสามคนก็ขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันเนี่ยฮะ อืม
จากนั้นเนี่ยก็มีภาพตอนห้าโมงครึ่ง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ที่นี่อันนี้สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะฮะ
นี่ฮะอ่ามีภาพอีกไหมอ่า

มันจะมีช่วงที่มนต์เนี่ยเขามายืมจักรยานยนต์ของตา
ตาบอกตอนนั้นตาก็ นั่งคุยกับหลานกับหลานนะครับ
แล้วก็เข้าไปอาบน้ำ นะฮะ พออาบน้ำออกมาก็ยังเจอเบนอยู่เลย
เบนบอกว่าจะออกไปช่วยเพื่อนที่โทรมาบอกว่ารถติดลม
แต่ตาก็ไม่รู้หรอกว่าใครเนี่ยโทรมานะฮะจากนั้นเบนก็ออกไปโดยเบนเนี่ยหยิบเสียมแล้วขี่จักรยานยนต์คันสีดำออกไปโดยมีปิงปองเนี่ยซ้อนท้ายไปด้วย
มีกล้องวงจรปิดช่วง สิบเก้านาฬิกาสิบแปดนาทีนี่ฮะจะเห็นจักรยานยนต์ขี่จากหมู่บ้านนะฮะมุ่งหน้าไปยังบ้านแม่ทาน
ก็เหมือนกับที่คุณตาบอกว่าเบนเนี่ยบอกมีเพื่อนโทรมาบอกรถติดลมต้องออกไปช่วย
ก็ไปกับปิงปองนะฮะนี่เป็นภาพสุดท้ายที่เห็นเบนกับปิงปองนะ
ส่วนมนต์เนี่ยเขาไปก่อนเขาไปตั้งแต่ช่วงห้าโมงกว่ายืมจักรยานยนต์ของตาเนี่ย
ขี่ไปบ้านญาติ นี่นะฮะ มีกล้องวงจรปิดที่เห็นอันนี้คือสุดท้ายเลยนะครับ
แล้วเมื่อวานนี้หลังจากที่เจอศพของเบนนะครับตาบอกว่าตาเป็นห่วงหลานสาวมาก
เพราะนอกจากจะเจอศพของเบนแล้วยังหาปิงปองไม่เจอ
ตาก็ออกตามหาหลานตามบ้านเพื่อนของหลานนะแล้วก็มีเพื่อนเนี่ย
เอากระเป๋าสตางค์พร้อมกับบัตรประชาชนของปิงปองมาให้
ตาก็สงสัยมากว่าทำไมตอนที่ปิงปองไปเนี่ย จะไปไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ทำไมไม่เอากระเป๋าเงินติดตัวไปด้วย แล้วอยู่ดีเพื่อนเอามาคืนให้ได้ยังไง
ตอนนี้เป็นห่วงมากอยากให้หลานเนี่ยติดต่อมาเหลือเกิน
ถ้าหลานยังมีชีวิตอยู่ หรือหากใครพบเบาะแสเนี่ยให้ช่วยแจ้งข่าวให้หน่อย
ขอให้เขาได้กลับมาบ้านโทรศัพท์มาที่บ้านหาตาหายาย อ่าหรือว่ามาไม่ได้ขอให้ฝากอ่า
เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ดี แล้วก็นักข่าวนักข่าวที่พยายามติดต่อช่วยเหลือก็ดี
คนดีก็ยังจะมีคนช่วยเหลือเราอยู่เนอะ
ขอให้เขาได้กลับ มาบ้าน โทรศัพท์มา ที่บ้าน หา ตาหายาย หรือว่า มาไม่ได้ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับท่านผู้ชม ครับคือ ทาง ตำรวจภูธรจังหวัดลำปางนะฮะ
กำลังคลี่คดีอยู่นะครับ มันก็แบ่งเป็นหลายส่วนอะตอนนี้ ค่ะ
หนึ่งคือการเสียชีวิตของเบน เกิดอะไรขึ้นทำไมศพถูกทิ้งอยู่ตรงนั้น ค่ะ
สองคือปิงปองหายไปไหน
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปสอบจากพยานแวดล้อมต่างนะครับ
มีรายงานว่าตำรวจได้เชิญบุคคลต้องสงสัยเป็นเยาวชนสี่คน
มาสอบปากคำนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
และกำลังขยายผลอยู่เพื่อจะคลี่คลายคดี
เพราะว่าเขาไปรับเพื่อนมาคนหนึ่งชื่อมนต์แต่มนต์เนี่ยไปจากบ้านตาก่อนคุณตาบอก
แต่มีคนโทรมาหาเบนเบนบอกว่าเพื่อนเนี่ยรถติดลมต้องออกไปช่วย
แล้วก็ไปกับปิงปองแล้วทีนี้ก็ปิงปองหายไปเลยส่วนเบนเสียชีวิต นี่ค่ะ